เหตุการณ์ต่อไปนี้แถวครองหลวงปฐุมครับนะฮะ
ยังไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องอย่างไรกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
วัยรุ่นสิบคนเป็นชาวเมียนบาไปรุมทำร้าย
วัยรุ่นชายสองคนก็สิบต่อสอง
ก็สู้ไม่ได้นอนร้องด้วยความเจ็บปวดทรมาน
ชาวบ้านต้องแกล้งตะโกนว่าตำรวจมา
ไอ้สิบคนนั้นถึงจะยอมไปนะฮะไปดูภาพเหตุการณ์ครับ
นี่ล่ะนะ
โอ้โหแต่ละคนมานี่ไม้คนละท่อนนะนะ
อารมณ์ใหญ่ด้วย คนโดนตีร้องโอ้ยโอ้ยโอ้ยคือไปหนีไม่ได้แล้วอะ
เขามากันเยอะอะเนี่ยฮะ
คนขี่รถผ่านก็พยายามจะบีบแตรเพื่อที่จะแยกเขาออกจากกัน
แต่ว่าโอ้โหกว่าจะแยกได้ก็เล่นเอาน่วมครับ
นะฮะเหตุการณ์นี้เพจเจ๊ม้อยวีพลัสนะฮะนำไปโพสต์เอาไว้พร้อมข้อความบอกว่า
อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องติดตามตัวผู้ก่อเหตุแล้วก็สอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริง
ซึ่งตอนนี้เรายังไม่ทราบว่าเขาไปทำร้ายกันด้วยสาเหตุใดแล้วก็ต้องการจะให้ความเป็นธรรมกับผู้บาดเจ็บด้วย
เหตุการณ์เกิดขึ้นในซอยคลองหลวง ห้าสิบ จังหวัดปฐุมธานีครับ ซึ่งญาติของวัยรุ่นที่โดนทำร้าย
นะฮะเขาบอกว่าตอนนี้หลานเขาอาการสาหัสทั้งสองคนนะครับนะฮะ
ทีมข่าวลงพื้นที่ไป พบว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายสามของวันที่เก้ากรกฎาคมที่ผ่านมา
ตรงนี้คือจุดเกิดเหตุในคลิปนะครับนะฮะวัยรุ่นสองคนถูกทำร้ายก็คือซอยครองหลวงห้าสิบ
นะฮะมีวัยรุ่นชาวเมียนมาจากต่างถิ่นไล่มาทำร้ายก็คือมาเป็นสิบคนนะฮะ
มาตั้งแต่บริเวณหน้าโรงงานไก่ครับอยู่ที่หน้าปากซอยทางเข้าซอยนี้แหละ
แล้วก็ไล่มาจนถึงของหน้าบ้านของคุณป้าเหล่านี้คือตั้งแต่ปากซอยมาถึงท้ายซอยอะครับ
ไล่ฟาดไล่ตีกันมานี่คุณป้าเจ้าของบ้านค่ะคุณป้าได้ยินเสียงเออะโวยวายเปิดประตูไปดู
เห็นแล้วว่าวัยรุ่นสองคนถูกวัยรุ่นทำร้ายกันอยู่ครับนะ
พยายามจะคลานเข้ามาในบ้านแต่คุณป้าก็กลัวเนอะ
ถ้าปล่อยให้เข้ามาในบ้านแล้วมาตีกันอีกทำยังไงดีเพราะว่าฝั่งตรงข้ามมาเป็นสิบคนนะฮะ
คุณป้าทำทีเป็นแกล้งโทรหาตำรวจและตะโกนว่าตำรวจตำรวจตำรวจมา
วัยรุ่นชาวเมียนมาถึงยอมที่จะเนี่ยที่เห็นว่าสลายสลายนี่คือเสียงคุณป้าตะโกน
ตำรวจมาตำรวจมาแล้วประกอบกับชาวบ้านเขาก็เริ่มมามากขึ้นมากขึ้นวัยรุ่นชาวเมียนมาสิบคนนั้นก็เลย
ผะไปแล้วก็หยุดตีแล้วก็แยกย้ายกันไปนะตอนนี้ตำรวจกำลังติดตามตัวผู้ชายที่ปรากฏในคลิปก็คือกลุ่มวัยรุ่นชาวเมียนมาทั้งหมด
มาสอบปากคำและจะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปโหดเยี่ยมนะครับ
ตอนนี้คนโดนตีในภาพที่วงกลมสีแดงเนี่ยสาหัสเลยสาหัสเลย
โดนไปหลายหลายทีเหมือนกัน